เที่ยวกันคุณผู้ชมค่ะไปปักหมุดกันเลยที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศกันหน่อย
สำหรับเทศกาลล่องเรือคลองศรียัดท่าตะเกียบนะคะแล้วก็ไปเที่ยวชมตลาดนัดชุมชน
หนึ่งร้อยล้านกันด้วยค่ะ บรรยากาศบริเวณริมคลองศรียัดนะคะ
พื้นที่บ้านทุ่งยายชีอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ก็คึกคักไปด้วยประชาชนนะคะที่เข้าร่วมงานเทศกาลล่องเรือคายัดคลองศรียัดท่าตะเกียบ
แล้วก็เปิดตลาดนัดชุมชน หนึ่งร้อย ร้านด้วยนะคะ โดยซุ้มตลาดนัดชุมชนก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์
แล้วก็ผลผลิตจากการเกษตรกรแล้วก็จากเกษตรกรนะคะแล้วก็ชุมชนต่างในอำเภอท่าตะเกียบ
แล้วก็ยังมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเตรียมจะปรับภูมิทัศน์เป็นสวนดอกไม้และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ
รวมทั้งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสถานที่เลี้ยงกระบือเพื่ออนุรักษ์ควายไทยด้วย นี่มาเพียบเลย
สำหรับกิจกรรมล่องเรือด้วยการพายเรือคายักษ์ในคลองศรียัดนะคะระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแนวผจญภัยบนเส้นทางธรรมชาติคล้ายกับการล่องแก่งนั่นเอง
แล้วก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมนะคะให้เกิดการรักษาแม่น้ำด้วย
แล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติเนื่องจากว่าคลองศรียัดเนี่ย
นับเป็นต้นน้ำของแม่น้ำบางประกงเลยนะคะ
จากนี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถมาเที่ยวชมธรรมชาติ
ที่สวยงามแบบนี้ได้นะคะสองฝั่งคลองเลย
รวมถึงเลือกชิมเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาลกันได้ด้วยค่ะ
มันเด็ดกันตรงนี้แหละนะครับพอได้ไปท่องไปเที่ยว
แล้วก็มีของดีของเด็ดให้รับประทานกันด้วย
ช่วยเหลือกเกษตรกรด้วยค่ะของสดจากสวนจากไร่เลยนะคะนี่สนุกสนานกันไป
ดิฉันอยากลองเหมือนกันนะพายเรือคายักษ์เนี่ย

พายไม่ดีนี่วนอยู่กับที่ไม่ไปไหน
ใช่แล้วบางทีฉันก็ไม่พายเอาเท้าลาอย่างเดียว
เอาเท้ามือไม่พายเอาเท้ารานา